คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมาก
แล้วคนพูดถึงเยอะมากโดยเฉพาะผู้หญิงอะ
เห็นคลิปแบบนี้เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วอื้อหือ
มันเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงคนนึงนะคะเธอเป็นภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
มีลูกด้วยกันกับสามีคนนี้ด้วยนะคะแล้วเธอก็อยู่บ้านของสามีคนนี้นะคะ
อยู่กับพ่อแม่สามีด้วยอืมอยู่ด้วยกันทุกวัน ไปไปมามาวันดีคืนดี
สามีบอกว่าเดี๋ยวไปเข้าเวรหน่อยต้องไปทำงานไปเข้าเวร
สามีตำรวจไปเข้าเวร ไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึง อืม อื้อฮื
ได้ไงอะคะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
นี่นะคะทะเบียนสมรส
ตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน
ไม่ได้คือยังจะกล้าเปิดเพลง
ตอนนี้ก็เข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ มีพิธีผูกข้อมือกันอยู่
ผูกข้อมือแล้วค่ะ

นี่นะคะทะเบียนสมรส แล้วกำลังจะผูกข้อมือขายผูกข้อมือเลยค่ะ

นะคะ
แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสใครอยู่

ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน
ให้สิบตำรวจเอก กับนาง
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม

หนึ่งสองสาม

ข่าวเนี้ยมันมีหลายคลิป ครับ
หลายอารมณ์หลายความรู้สึก

เธอเป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
อย่างถูกต้องตามกฎหมายกับสามีนะคะ

เธอสดผ่านเฟซบุ๊กเธอบอกว่า
กำลังจะไปงานแต่งงานที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองชัยนาธ

อยู่กินกันมาสิบหกปี
มีลูกด้วยกันสองคน
กำลังจัดพิธีสมรส

เธอไปเลยเนี่ยเธอไปเลย

ขอดูใหญ่หน่อยข้อความตรงนี้นะฮะ บอกว่าเนี่ยวันนี้จะมาเป็นศักขีพยาน
ร่วมงานวิวาของคุณสามีสักหน่อยไม่เชิญก็จะไป
ของคุณผัวซะหน่อยเนี่ยไม่เชิญก็จะไป
เธอเธอก็ไปจริงนะ เธอไปจริงอะงั้นเดี๋ยวมาดู
มาดูอีกคลิปคือเธอถือทะเบียนสมรสเข้าไปในงานแล้วเกิด

ลองดูค่ะ ครับ แล้วกำลังจะผูกข้อมือค่ะ ปากกูบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเอายังไงกับกูมึงกูมึงชี้หน้ากูทุกอย่าง เอาพระก็อยู่เอา งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่ เอาก็สิเอาสิ
แขกของบ้านนี้ เชิญครับ ก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้มาในฐานะแขก เอายังไงก็ได้ เอาให้มันจบไปก่อน กลับไปก่อนก็ได้

กลับออกไปก่อนไล่เธอออกจากงาน

ค่ะ แล้วสามีเธอกับผู้หญิงอีกคนก็เนี่ยดูสิอย่างที่เห็นในคลิปอะ กลับไปซะ
ผู้หญิงอีกคนนึงก็ยืนนิ่งใส่ชุดไทยอยู่
ก็คงจะอึ้งอึ้งกันอยู่อะ

เยอะมากจริงคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีคลิปให้ดูอีก
เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนิดนึง
คือจากคลิปนี้ที่คนแชร์กันเยอะแล้วคนก็พูดถึงกันเยอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ผู้หญิงเจ้าของเฟซบุ๊กนี้นะคะ
ที่เป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เธอบอกว่าก็ผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ที่ใส่ชุดเครื่องแบบสีขาวกำลังเข้าพิธีสมรส
กับผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยครับคือสามีเธอเป็นตำรวจนะคะ
ยศสิบตำรวจตรีอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาท
ซึ่งสามีเธอเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อยู่กินด้วยกันมาสิบหกปีเธอเองก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของสามีด้วย
มีลูกสาวด้วยกันสองคน คนโตอายุสิบห้าแล้วคนเล็กอายุห้าขวบ ครับ
นี่ค่ะเธอบอกว่าบอกตรงเลยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกระแคะระคายมาได้สักประมาณปีหนึ่ง
เริ่มรู้ว่าสามีไปแอบคบกับผู้หญิงอีกคนก็คือผู้หญิงคนนี้ที่สามีไปเข้าพิธีแต่งงานด้วยอะ
เธอรู้นะคะครับแต่เธอก็ทำตัวปกติไม่อยากจะทะเลาะไม่อยากจะไปถามอ่า
จนเช้ามืดวันนี้ สามีตื่นแต่เช้า แต่งตัวออกจากบ้านเธอก็ถามว่าไปไหน ครับ
สิ่งที่สามีตอบเธอก็คืออ๋อไปเข้าเวร ไปทำงานนะ เนี่ยบอกไปเข้าเวรไปทำงาน ไปเข้าเวร
คือคือแสดงว่าก็อยู่บ้านกันก็แบบปกตินี่แหละ อยู่บ้านด้วยกันปกติมาก
มีแม่ผัวมีลูกเรามีตัวเราอาจจะรู้ระแคะระคายบ้างแต่ก็เอานะไม่เป็นไรนะ
แต่ถึงขั้นไปแต่งงานเธอบอกมันมันไม่ได้ บอกว่าจะไปเข้าเวรคืออะไร
และเจ้าสาวในคลิปอะค่ะ ก็ประกาศว่าจะแต่งงานวันนี้ เนี่ยค่ะเธอก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปต้องไป ครับ อืม
แล้วพอไปมันก็เจอภาพแต่งงานจริงเธอก็เลยเอาทะเบียน สมรส ออกมาให้ ดูแล้วก็ สดผ่าน เฟซบุ๊กเราไปกันดีกว่าเขาไม่ต้อนรับเราแล้ว
บอกว่าคือต้องประกาศให้สังคมรับรู้กับสิ่งที่สามีเธอทำกับเธอและครอบครัว
เธอจะเดินหน้าดำเนินการทางกฎหมายนะคะซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
สามารถดำเนินคดีได้จริงนะคะถ้าหากว่าลักษณะของการมีชู้มีอะไรแบบนี้มันมีกฎหมายอยู่
แล้วมาถึงนี่เขา วันนี้เห็นไหม คือเข้าพิธีแบบมงคลสมรสจริงๆเลยแบบ โอ้โหมันเป็นจริงเป็นจังเลยมันใช่จริงๆเลยอย่างเงี้ย ใช่ ใช่
แต่คุณผู้ชมคะ ฝ่ายชายก็โพสต์เฟซบุ๊ก ดูหน่อยไหมว่าฝ่ายชายจะยังไง

เขาโพสต์เฟซบุ๊คว่าเหมือนกับขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยครับ
ผมผิดเองคนเดียวอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องด้วยเลยสักนิด
ก็คือประมาณว่าฝ่ายหญิงเจ้าสาวของเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วย
โอ้โหแล้วคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ก็บอกว่าเป็นคำปฏิญาณของตำรวจอะไรประมาณอย่างนี้
คือฝ่ายชายเขาเป็นตำรวจนะครับฝ่ายชายก็โพสต์ประมาณว่า

ส่วนฝ่ายเจ้าสาวในคลิปหลังเกิดเรื่อง
เก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ทีมข่าว ครับ
ก็พยายามติดต่อสอบถามไปนะคะคือประเด็นที่คนสงสัยก็คือ ฝ่ายหญิงที่ไปแต่งงานด้วยอะค่ะเขารู้ไหม หรือยังไงหรือไม่รู้หรือถูกหลอกหรือยังไงมันก็เป็นประเด็นนึกออกไหมคะ ฝ่ายเจ้าสาวที่อยู่ในคลิปก็บอกแค่ว่าไม่อยากเป็นข่าว อืมครับ
ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่ว่าไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของฝ่ายหญิงอะค่ะที่เขาใส่ชุดเจ้าสาวแต่งงานนะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ข้อความก็คือหนูมาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่นะคะ
แต่นะคะสะกดผิดมีไม้เอกด้วย ครับ ชาวเน็ตก็เลยสงสัย ว่าหนูมาเนี่ยอะไรมา
คือเหมือนกับผู้หญิงอะค่ะหนูมาประจำเดือนมาหรือไม่มาอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาสงสัยนะเธอท้องหรือเปล่าถึงต้องจัดพิธีแต่งงานประมาณแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคือจะถามว่าฝ่ายหญิงที่ใส่ชุดเจ้าสาวที่เข้าพิธีสมรสเนี่ย
เขารู้ไหมว่าฝ่ายชายจดทะเบียนสมรสมีภรรยาอยู่แล้วอะไรแบบนี้
อันนี้มันก็เป็นประเด็นสำคัญ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ตัวภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยค่ะก็มีการสดมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกรอบหนึ่งนะคะ
คราวนี้เธอบอกว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่มีความปลอดภัยในชีวิตแล้ว
เหมือนกับมีคนไม่หวังดีตามขู่ให้ลบคลิป อืม ก็เลยมีคนไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ไปให้กำลังใจเธอเยอะมากเลยค่ะ
คือในมุมของผู้หญิงคนนี้ที่ไปงานแต่งงานของสามี
ตัวของสามีเองก็ออกมาโพสต์บอกเล่าแล้วแต่ว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาวอยู่ในคลิปด้วยนะ ฮะ ใช่ ใช่
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่เธออาจจะไม่รู้จริงไม่รู้อะไรเลยก็ได้
ใช่อันนี้มันเป็นประเด็นที่ก็ไม่แน่ใจว่ายังไง
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนั้นเขาด้วยนะฮะเพราะว่าเขายังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
แต่มันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ได้รับการเปิดเผยออกมา เป็นคลิปในงานแต่งงานงานนี้นี่แหละนะฮะ
ความยาวเนี่ยเกือบหนึ่งนาทีแต่ไม่ใช่ตัวภรรยาที่มีทะเบียนสมรสภรรยาหลวงก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
แต่เป็นแม่ของผู้ชายแม่ของฝ่ายชาย แม่แท้ๆของฝ่ายชายนะแม่ผัวแม่ผัวของหญิงสาวคนนี้ไปงานแต่งด้วยนะฮะ แม่แท้ๆเลยนะ
ไปงานแต่งวันนี้ของลูกชายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วภาพในงานเนี่ยเป็นภาพช่วงที่ บ่าวสาวกำลังนั่งฟังพระสวดให้พร
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
กาอันตรายาปิวินาศสันตุ

สังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหัง นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุสัพเพ ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเสียงพระสวดกับเสียงแม่มามาด่าที่งานนี้

ค่ะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็มีการถามพระท่านว่า
เป็นห่วงพระท่านจังเลยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
ท่านจะห้ามจะอะไรยังไงดีไหม
ท่านก็ติดสวดอยู่ฮะติดกิจนิมนต์อยู่เขมสอน
ท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านต่อไปตามกิจนิมนต

ท่านก็ดูอึ้งงงไม่รู้จะเอายังไงกับญาติโยมดี
บ่าวสาวก็ยังพนมมืออยู่นะฮะ ฟังพระสวด
คือเข้าใจว่าในช่วงเวลานั้น
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเองก็ก็อาจจะยังทำตัวไม่ถูก

แต่ผู้หญิงคนนี้ ตามข้อมูลคือนี่คือแม่แท้ของฝ่ายเจ้าเบ่านะฮะ
ก็คงจะมากับลูกสะพ้ายหรือยังไร
อ้าวแม่ ให้ภาพมันเล่าเรื่องกันแล้วกันนะ

ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านของงานแต่งงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
งานแต่งในคลิปนะครับทุกผู้ชมครับแต่เราก็ต้องเคารพทางเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่นะเขาก็ไม่
จะให้เป็นข่าวคราวอะไรมากมายกว่านี้นะครับ อยู่ที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองชัยนาทนะครับ คือวันนี้ก็ไม่มีละโต๊ะงานเลี้ยงอะไรไม่มีละ
ถูกเก็บหมดแล้วนะครับแต่ยังมีเต็นต์สีขาวอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ
มีรถยนต์สองสำคัญจอดอยู่นะครับ
คือตอนที่คุณศักดิ์สิทธิ์คือเราเนี่ยพยายามจะไปถามข้อมูล
เพื่อจะฟังเพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
จะได้ฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนเผื่อทางฝั่งของเจ้าสาวมีอะไรจะสะท้อนหรือว่าจะอธิบายออกมาเนี่ย
จะได้เข้าใจอย่างชัดเจนตรงกันนะฮะจะได้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่มาถึงนะฮะแล้วก็มาขอบอกว่าเออขอไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าเออก็อยากจะมาถามถึงข้อเท็จจริง
เผื่ออยากจะสะท้อนอะไรเราจะได้เป็นสื่อให้นะครับ
แต่ทางฝั่งของเจ้าสาวแล้วก็ญาติญาติทางครอบครัวเนี่ยบอกว่ายังไม่พร้อมจริง
นะยังไม่ขอเป็นข่าวหรือว่าให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะครับ
โดยบอกว่าผู้ชายที่เขามาคุยด้วยนะฮะเป็นตัวแทนเนี่ยบอกว่าเป็นพี่ชายของเจ้าสาวนะครับ
บอกแค่ว่าตอนนี้น้องสาวเครียดมากทุกคนในครอบครัวก็เครียด
จึงยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นงานแต่งงานเนี่ยเอาเป็นว่า
พอเกิดเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้นเนี่ยงานแต่งก็ยกเลิกไป
ค่ะ อ่าทางพี่ชายเจ้าสาวให้ข้อมูลแบบนี้ แต่ข้อมูลความจริงต่างๆแง่มุมต่างๆจะเป็นยังไงเนี่ย
พี่ชายของเจ้าสาวบอกว่า อยากให้ไปถามฝ่ายผู้ชายและผู้หญิง
ก็คือฝ่ายผู้ชายแล้วก็ภรรยาที่บุกมาที่งานกันเองก็แล้วกัน
ตอนนี้ฝ่ายชายเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้
แล้วก็ยังไม่สามารถติดต่ออะไรได้ด้วย นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เผื่อทางฝั่งเจ้าสาวหรือว่าครอบครัวอยากจะสื่อหรือสะท้อนอะไรออกมาเราก็ยินดีนะฮะ
คนที่ได้เห็นเหตุการณ์จะได้เออเข้าใจว่าอ๋อเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ
วันนี้เราได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นญาติห่างด้วยนะครับ
บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่างานแต่งงานที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในหมู่ญาติญาติหรือว่าเพื่อนบ้านชาวบ้าน ก็เพิ่งทราบกันไม่นานเหมือนกันนะครับ
เพราะฝ่ายหญิงที่เป็นเจ้าสาวเพิ่งจะมาบอกว่ากำลังจะแต่งงานแล้วก็บอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นตำรวจ
ส่วนฝ่ายชายเจ้าเบ่าที่เป็นตำรวจเนี่ย แถวนี้ไม่ค่อยเห็นหน้านะฮะ
เนื่องจากเขาไปไปมามา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปคบหากันตอนไหนนะครับ
วันที่แต่งงานเนี่ย ทางฝั่งของเจ้าภาพก็ไม่ได้บอกใครเยอะ
ก็มีแต่ญาติญาติฝ่ายหญิงไม่กี่คนนะฮะส่วนญาติฝ่ายชาย ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นเลยสักคน
ผู้หญิงอะเขาเพียงมาบอกบอกว่าอย่าลืมไปงานนะแค่นี้แหละ
เราก็ไปเป็นพิธี อ่า มันเราไม่กล้าไปละลาบละล้วง เขาบอกไหมว่าคบกันนานหรือยัง เขาบอกว่าเขาท้องจริงไหม เรื่องส่วนตัวเขา อันนี้ไม่รู้เรื่องนะ อันนี้ไม่รู้เรื่อง อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย พอเจอข่าวนี้ช็อกไหมถือว่า
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปบ้านของตำรวจนายนี้นะฮะ ค่ะ
ที่ทราบเนี่ยเป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรีนะครับ
อายุสามสิบสี่ปีนะอยู่ที่สพเมืองชัยนาธนะฮะ
เจ้าของงานแต่งเจ้าเบ่าสุดดราม่างานนี้นะครับ
ไม่เจอนะฮะก็มีญาติญาติเข้าออกอยู่ที่บ้านนะครับ
ไปถามถามดูก็ไม่มีใครทราบนะครับว่า
สิบตำรวจรีนายนี้ไปที่ไหนอย่างไรนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นข่าวดังเป็นคลิปดังเนี่ย
ก็ไม่มีใครสามารถติดต่อได้อีกเลย
แต่มีญาติญาติที่ให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ
บอกว่าบ้านหลังนี้สิบตำรวจรีนายนี้
อยู่กินกับภรรยาภรรยาอายุสามสิบสามปีนะฮะ

ภรรยาที่อยู่ด้วยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
มีลูกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่
คนหนึ่งอายุสิบห้าคนหนึ่งอายุห้าขวบ
แล้วก็มีพ่อกับแม่สามีอยู่ที่บ้านนี้ด้วยนะฮะ
ก็คือลูกสะพ้ายมาอยู่บ้านสามีนะฮะ
มีพ่อแม่สามีแล้วก็มีลูกตัวเองสองคน
ก็ตอนที่คุณศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านตรงนี้นะครับ
ปรากฏว่าภรรยากลับมาพอดี
เมียหลวงที่ไลฟ์แล้วก็ไปงานแต่งอะ
บุกไปงานแต่งของสามีพร้อมทะเบียนสมรสเนี่ยกลับมาพอดีฮะ
นี่ฮะติดต่อมาพอดีนะครับ
บอกว่าอยากจะอธิบายความจริงหน่อยนะครับ
ขออธิบายพร้อมกับ แม่สามีเลยก็แล้วกันนะ
แล้วอีกคนนึงเนี่ยฮะคือทนายความ นะครับ
คือภรรยาของตำรวจนายนี้เปิดใจกับไทยรัฐทีวี นะฮะ
เปิดใจกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าได้จดทะเบียนสมรสกับสามีที่เป็นตำรวจ
เมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ
แต่ถ้าคบกันด้วยเนี่ยคบกันมาก็คือสิบห้าปีกว่านะครับ
ต้นปีหกสามเธอบอกว่าเธอจับได้ว่าสามีแอบคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วไม่อยากสนใจอะไรมากด้วย
เนื่องจากเห็นว่าสิ่งที่ต้องแคร์มากที่สุดเนี่ยคือลูกสองคน
หลังจากนั้น เธอก็ได้ข่าวว่าเอ้าสามีถึงขั้นจะแต่งงาน
กำลังจะแต่งงานก็พยายามจับพิรุษนะฮะ
แต่พยายามจับพิรุธอะไรยังไงเนี่ยนะฮะคือสามีเนี่ยนิ่งมาก
นิ่งแบบทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเดียว
จนเหตุการณ์ตามคลิปนะฮะในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
รู้ข่าวก็คือสามีจะเข้าพิธีแต่งงานจริงๆนะ
ก็เลยอยากรู้ความจริงว่ามันจะใช่อย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
ตัดสินใจขี่จักรยานยนต์ไปไปกับลูกสาวอายุสิบห้าปีลูกคนโตแล้วก็แม่สามีนะฮะ
ไปกันที่งานแต่งเลยนะครับรอบแรกเนี่ยเดินเข้าไปก่อน
เพื่อไปถ่ายรูปและแสดงตัวว่าเธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่พอเข้าไปถึงถูกไล่ออกจากงานก็ตามคลิปนะฮะ
เพราะว่าญาติฝ่ายหญิงบอกว่าคือเธอไม่ใช่แขกที่รับเชิญเป็นแขกไม่ได้รับเชิญนะ
อยากให้พิธีเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นมีอะไรกลับไปก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
แต่เธอบอกว่าเธอมองว่ามันไม่เป็นธรรม เธอเลยตัดสินใจออกมานะฮะ
กับผู้หญิงคนอื่นทั้งที่มีทะเบียนสมรสกับเธอ
ยังไม่ได้หย่าร้างอะไรกันเลย ค่ะ
หลังจากไลฟ์จบคลิปนะครับ
ทางครอบครัวฝ่ายหญิงก็มามาขอให้เธอออกจากงาน

แต่ที่น่าเสียใจและสะเทือนใจที่สุด
ก็คือลูกสาวอายุสิบห้าปีที่ไปด้วย

พอเข้าไปเห็นเนี่ยเอ้า นี่พ่อเขากำลังแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นจริงๆ
ตอนนี้กลายเป็นว่าลูกเนี่ยต้องมานั่งตอบคำถามของเพื่อน
หรือคนที่เขาเห็นคลิปหรือว่าเขารู้จักเขาเห็นพ่ออย่างนี้ว่า

เป็นห่วงความรู้สึกของพ่อมากของลูกสาวมากนะครับ
เป็นห่วงมากกว่าความรู้สึกของตัวเองซะอีก เหมือนตอนแรกก็ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเขาก่อน แล้ว เหมือนเขาก็บอกว่าขอให้ออกไปก่อนได้ไหมเขาจะจัดพิธีให้เสร็จก่อน เราก็ออกมา แต่เราก็ยังรู้สึกไม่เคลียร์ไม่โอเค
มันไม่เคลียร์มันไม่ใช่อะเขาแต่งงานกันมันเกินไปอะเราก็เลยคราวนี้ก็เลยเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เราก็เลยถือทะเบียนสมรสไปแล้วก็เหมือนในคลิปที่ไลฟ์สดว่าเนี่ยเรามีทะเบียนสมรสนะแล้วคุณแต่งงานกันได้ยังไงเขาขอแต่งงานกันก่อน
ก็นี่ก็งงว่าทำไมเขาถึงยังแต่งกันอยู่ ก็เลยไปแสดงตัวแล้วก็ไปชี้แจงให้
ฝ่ายเจ้าสาวทราบว่าเนี่ยเป็นใคร มีทะเบียนสมรสนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันกับฝ่ายตัวผู้ชายนะ
ก็เลยเล่าข้อที่จริงให้เขาฟังแล้วก็เหมือนในข่าวในคลิปเลยค่ะ
ความรู้สึกเขาเนอะเหมือนเราไปกวนงานเขาหรือเปล่า
แล้วเขากลัวงานเขาจะพังหรือเปล่าแต่เราไม่ได้มีเจตนาไปพังงานเขา
เขาก็เลยบอกว่าขอให้คนที่ไม่ใช่แขกออกไปก่อน
ก็เหมือนในคลิปอะค่ะที่เขาบอกให้พ่อเจ้าสาวบอกว่าเอ่อ
ใครที่ไม่ใช่แขกเข้าไปในงานนะให้แจ้งความข้อหาบุกรุก
ก็กลางคืนเขายังบอกว่าเขาจะไปเข้าเวรตอนเที่ยงคืน
เขาจะไปเข้าเวร ก็เลยถามว่าเหมือนระแคะระคายเนอะผู้หญิงเรา
ก็เลยแบบก็เลยบอกเขาว่าจะไปอะตัดสินใจดีแล้วเหรอ
จะไปแน่เหรอคิดดีแล้วนะเขาก็บอกอะไรเนี่ยคนจะไปเข้าเวรจะไปทำงาน
เขาก็เสียใจเขาก็แบบเขาก็เจ็บนะเขาเสียใจมากเพื่อนเขาอะ
ก็ถามเขาว่าทำไมพ่อไปกับผู้หญิงคนนั้นทำไมเอ้าเห็นพ่อไป
คนนั้นไม่ใช่แม่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนรู้สึกเสียใจอยู่แล้ว
แล้วงานนี้พอเหมือนระแคะระคายเขาก็เลยขอไปด้วย
ในเมื่อเรามีทะเบียนสมรสแล้วเราก็มีลูกเราก็เลยอยู่เฉยดีกว่าไม่ได้อะไร
ก็แบบทะเลาะกันไปก็เดี๋ยวเสียสุขภาพจิตลูก ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าให้ให้ลบเฟสซะขอให้ลบเฟสให้ลบคลิปทั้งหมดแค่นั้น
เหมือนยุ่งวุ่นวายอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าเฟส เพราะว่าเฟสอันนั้นเหมือนเขาสร้างใหม่

เหมือนช่วงมกราปีสองห้าหกสาม
จนมาเนี่ยมีงานแต่งงานนี่แหละค่ะ
นี่ค่ะคือความรู้สึกของภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดง ความคิดเห็นกันเยอะมาก หมดแม็กเข้าไหม
โอ้โห ตัวภรรยาหลวงคนนี้บอกเลยว่าไปงานแต่งงานแล้วเห็นสามีตัวเองแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วในงานยังไล่เธอออกมาจากงานแล้วก็บอกว่าขอให้จัดงานเสร็จก่อนได้ไหมแล้วค่อยเคลียร์กัน
ให้จัดงานแต่งงานให้เสร็จก่อนได้ไหมเธอบอกเธองงเลยอะ นี่นะคะทีนี้ค่ะแม่ของฝ่ายชายค่ะ โอ้โห
แม่ของสิบตำรวจรีที่เป็นสามีของภรรยาหลวงคนนี้นะคะ ก็บอกกับทีมข่าวของเรา ครับ
คือแม่เนี่ยน้ำตาไหลเลยนะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคือแบบน้ำตาไหลเลย
แม่ที่เข้าไปในงานเลยนะ ใช่คือคนที่เห็นในคลิปมาสักครู่เนี่ยค่ะแม่บอกแม่เสียใจ
เสียใจกับการกระทำของลูกชายไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไง
ไม่บอกพ่อแม่ด้วยนะคะไม่บอกครอบครัวสักคำแม่เจ็บใจที่ลูกชายแม่ทำกับแม่แบบนี้
แม่อยากจะบอกลูกชายแม่ว่ามาคุยกันหน่อย เรื่องราวมันเป็นยังไงนี่คือคุณแม่นะคะ
มาบอกกันหน่อยเรื่องราวมันเป็นยังไงมาอธิบายให้แม่ฟังหน่อย
แม่บอกเลยว่าลูกน่าจะรู้นะ ว่าการกระทำแบบนี้ มันผิดระเบียบราชการด้วยนะ
อาจจะถึงขั้นถูกให้ออกจากราชการยังได้เลยนะแต่ทำไมลูกยังทำ
น่าจะพอปีแล้วค่ะ คือทางเราลูกสะพ้ายก็ไปบอกเขาแล้วว่า เขายังมีตัวตนอยู่นะ
ยังมีทะเบียนสมรสยังอะไรอยู่ประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ฟังไม่อะไร
แต่ฝ่ายแม่นี่ก็คือเตือนลูกชายว่ามันไม่ดีนะ มันผิดวินัยเราเป็นถึงราชการคือเรารู้อยู่ทุกอย่าง
แต่เขาก็กล้าทำ เสียใจมากค่ะ เสียใจไหม
เสียใจคือสิ่งที่เราพูดไป สั่งสอนไปนี่ เขาไม่ฟังเรา
เขาไม่ฟัง ไม่อะ คือยังไงก็รักเขาอยู่ตลอด ที่ทำไปก็คือหวังดีกับเขาตลอด เจ็บ เจ็บมาก
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่เคยสืบเคยอะไรเลยว่าเขาท้องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ลูกชายก็ไม่ได้บอกเขายังกลับมานอนบ้านกับ
ครอบครัวเขาตามปกติเพราะลูกสะพ้ายนี่อยู่บ้านมาตลอดอยู่ที่บ้านอยู่ด้วยกันเลย
อยู่บ้านหลังเดียวกันที่ไปเห็นนะคะอยู่หลังนั้นเลย
นี่นะคะคือคนก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณแม่ของฝ่ายชายเยอะมากนะคะ
บอกว่าเออคุณแม่ไม่ได้เข้าข้างลูกชายตัวเองแบบผิดนะคุณแม่ก็ยืนอยู่บนความถูกต้องอะ
ว่าลูกชายตัวเองทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงอะ คือผมว่านี่คือสิ่งที่คุณแม่สะท้อนมาซึ่งความเป็นห่วงลูกชายนะครับ
เพราะว่าอีกฐานะหนึ่งเนี่ยเขาคือข้าราชการตำรวจ ถูกต้อง
ซึ่งราชการเนี่ยเขาจะมีเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมระเบียบวินัยต่างซึ่ง คือคุณทำอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนอะ
คุณแม่เนี่ย คือแม่บอก ก็ต้องยืนอยู่บนความถูกต้องลูกชายแม่ทำแบบนี้ไม่ได้
แต่แม่บอกก็อยากฟังเหตุผลจากลูกชาย เพราะว่าลูกชายก็เพิ่งโพสต์แค่นั้นเองใช่ไหม ใช่ค่ะ
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเลยจริงแม่อยากฟังอยากฟังจากลูกชายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่เบอร์ของสิบตำรวจรีนายนี้นะคะ ปรากฏว่าไม่รับสายนะคะ ครับ
คุณแม่ก็บอกว่าแม่ก็โทรหาลูกชายเหมือนกัน นี่ นี่ ลูกชายไม่รับสายแม่แต่ลูกก็ไม่ได้รับ
แม่บอกไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ลูกชายไปอยู่ไหนเนี่ย
ทีนี้ค่ะถามเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องนี้น่าสนใจนะคะ
นายอนุสรอสุรพงศ์ทนายความค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ
ก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายกับภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
เบื้องต้นนะคะจะมีการฟ้องคือฟ้องฝ่ายหญิงนะคะผู้หญิงคนใหม่อะค่ะ
เป็นคดีแพ่งอันนี้สามารถฟ้องเรียกเงินได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นค่าทดแทน
ส่วนฝ่ายชายตอนนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเพราะเป็นเรื่องของครอบครัว
และเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะฟังเสียงทนายความดูค่ะ
วันนี้ได้ยื่นฟ้องผู้หญิงฝ่ายเดียวไปที่ศาลนะครับ
ตอนนี้ศาลก็รับเรื่องรอพิจารณาคดี ผมมองว่ามองว่าเป็นเรื่องการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
เพราะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีได้แล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง
ไม่ผิดครับผมเชื่อว่าไม่ผิดไม่ผิดครับเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่
คือในส่วนของวันนี้คือดำเนินการเฉพาะเรื่องของผู้หญิง
ในส่วนของผู้ชายยังไม่ดำเนินการเพราะยังไม่มีการคุยกันในครอบครัว
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมันส่งผลหลายอย่าง
ทีนี้ค่ะคำถามต่อไปก็คือแล้วผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้ล่ะ
ผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจรีนายนี้ล่ะ
มีรายงานข่าวแจ้งมาว่าล่าสุดผู้กำกับการสภ.เมืองชัยนาทรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ ครับ
พร้อมให้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อที่จริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าเรื่องมีมูลหรือไม่จากนั้นก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งค่ะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามคนที่ทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะสามารถเรียกเงินค่าทดแทนค่าชดเชยได้นะคะ
เป็นคดีแพ่งนะฮะ เขาเรียก เงินได้นะครับ ใช่ ค่ะ
จะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็แล้วแต่นะครับ
ส่วนนี้คือโพสต์นะฮะข่าวนี้ดังจริงนะครับท่านผู้ชมครับคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
แต่ว่ากรณีที่คุณแม่ของตำรวจนายนี้ไปในงานแต่งงานของลูกชายเนี่ยนะฮะ
พระมหาภัยวันนะครับท่านโพสต์นะครับบอกว่าหลวงพ่อทำไมไม่ห้ามโยมล่ะครับ
นั่งกันอยู่ตั้งหลายรูป หลวงพ่อจะสวดต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
เจ้าเบ่าหัวทิ่มไปแล้วนะครับหลวงพ่อเนี่ยอันนี้ตามตามโพสต์ของพระมหาวันท่านโพสต์นะ
แล้วก็บอกว่าว่าแต่โยมจะรอให้หลวงพ่อกลับวัดกลับวาก่อนก็ไม่ได้นะ
ประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็ช่วงเวลานั้นผมว่าทุกคนก็คงจะอึ้งกันหมดอะเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะคือด้วยความที่ข่าวนี้คนพูดถึงเยอะมากจริง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึก
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้ในลักษณะที่ว่าเห็นข่าวข่าวนี้เห็นคลิปนี้สะเทือนใจมาก
ที่สามีไปแต่งงานใหม่เฉยเลยทั้งทั้งที่ตัวภรรยามีทะเบียนสมรสนะคะ
ก็เลยมีการโพสต์บอกว่าถ้าใครรู้จักพี่ผู้หญิงคนนี้
พี่ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยค่ะฝากไปบอกพี่เขาทีว่าทางคลินิก
ทางคุณหมออยากจะเสริมสวยให้ อยากจะทำศัลยกรรมให้พี่อยากทำอะไรพี่มาเลยคือเอาให้สวยเลย เอาให้สวยเลย
นี่นะคะ แล้วคอยดูนะว่าต่อไปเดี๋ยวพี่จะสวยมากๆเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจด้วยนะอีกมุมนึงนะคะ
คือสิ่งที่เราต้อง คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันเกี่ยวกับครอบครัว

คือมันไม่ใช่แค่ว่ามีคลิปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นดราม่าเป็นข่าวดังเท่านั้นนะฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยทุกคนในครอบครัวต้องตระหนักนะครับหลายคนก็บอกว่าเรื่องนี้ตกลงจะโทษใคร
เป็นความผิดของใคร ผมว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้ชายนะ คนที่เป็นผู้ชายเป็นสามีเนี่ย ค่ะ

ค่ะและสุดท้ายเรื่องนี้นะคะสิ่งที่น่าเห็นใจและน่าสงสารมากก็คือทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ
พ่อแม่ของฝ่ายชายทั้งภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไหนจะลูกสาวอีกสองคน
ลูกสาวคนโตอายุสิบห้าเขารู้เรื่องแล้วนะคะ
คือถ้าคุณไม่รักไม่ชอบไม่อยากอยู่กับเขาแล้วเนี่ยคุณต้องคุยให้ถูกต้อง

แต่คนที่เป็นผู้ชายเป็นสามีเนี่ยคุณทำแบบนี้คุณปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น